ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้ไปดูสถานการณ์การชุมนุมกันหน่อยนะครับ
วันนี้กลุ่มคาร์มอบนัดชุมนุมที่แยกอโศก
ต้องลาออกจากตำแหน่งนายรัฐมนตรีนะครับ
คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ตรงจุดนี้นะครับมองไปด้านล่างเนี่ยเห็นกลุ่มผู้ชุมนุมพอดี

ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะกว่าสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่เครือข่ายขับไล่พลเอกประยุทธ์ได้ร่วมชุมนุมกันที่แยกอโศกมนตรี
ตอนนี้ค่ะเป็นการปราศัยของคุณนัทธวุฒิใสเกลือเดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดๆณตอนนี้เลยค่ะ
การประสัยวันนี้นะคะใช้แกนนำทั้งหมดนะคะที่ขึ้นประสัยเพื่อที่จะตอกย้ำ
การไม่เอาพลเอกประยุทธ์ในการบริหารประเทศนะคะจนมาถึงคนสุดท้ายของวันนี้แล้วค่ะ
เป็นคุณนัทธวุฒิสายเกลือนะคะได้ประสัยด้วยลีลาที่ดุเดือดเลยค่ะ
ก็ยืนยันนะคะว่าไม่เอาพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ
เพราะบริหารประเทศล้มเหลวตั้งแต่ที่เข้ามา รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะ การชุมนุมในวันนี้นะคะก็บอกเลยว่าตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
ยาวไปจนถึงเกือบถึง รถไฟใต้ดินทางที่จะเยื้องไป ถนนเพชรบุรีนะคะ
ก็มีมวลชนเนี่ยมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่ช่วงเย็นนะคะ
จนถึงเวลาตอนนี้ สิบเก้านาฬิกาสามสิบสองนาทีค่ะ
ก็ใกล้ที่จะเสร็จสิ้นของการจัดเวทีเพื่อที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์แล้วนะคะ
เพราะว่ากำหนดการเดิมที่คุณนัทธวุฒิได้แจ้งไว้เนี่ยจะสิ้นสุดในเวลา ยี่สิบ นาฬิกาค่ะ
วันนี้นะคะทางคุณนัทธวุฒิเนี่ยก็ได้มีการพูดกับมวลชนทุกคนนะคะประชาชนทุกคนนะคะ
ว่าการมาปราศัยในวันนี้เนี่ยไม่ใช่การอภิปรายนอกสภานะคะ
ที่ในสภาในวันนี้ก็มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แต่การจัดปลาใสที่แยกอโศกมนตรีเป็นการตอกย้ำฉันธามติ
ไม่เอาพลเอกประยุทธ์แม้แต่วันเดียวค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ
รวมถึงวันนี้นะคะก็มีแกนนำหลายหลายคนเลยนะคะ
โผล่มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็ขึ้นเวทีประสัยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นครูใหญ่ขอนแก่นนะคะมีรุ้งปนัสยาด้วยนะคะ
ที่มาอยู่ด้านหลังเวทีให้กำลังใจค่ะซึ่งวันพรุ่งนี้
กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็มีการก็จะมีการจัดการปลาใสด้วยค่ะ
คุณภาคภูมิเขมสอนค่ะที่แยกราชประสงค์ค่ะของทางกลุ่มของคุณนัทธวุฒิเนี่ย
ก็บอกว่าก็จะหลีกทางให้กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมนะคะ
ที่จะจัดการประสัยพรุ่งนี้เนี่ยจัดการชุมนุมวันนี้เนี่ย
ก็ให้ทางกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ยค่ะ
ได้ทำกิจกรรมแล้วก็รวมพลังกันเพื่อตอกย้ำให้เห็นถึงเสียงของประชาชน
ที่แท้จริงว่าไม่เอาผลเอกประยุทธ์นะคะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
ครับคือวันพรุ่งนี้ทางกลุ่มคาร์มอบตรงนี้เนี่ย
ทางแยกอโศกตรงนี้จะงดชุมนุมแล้วก็ให้ทางแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมเนี่ย
ไปที่แยกราชประสงค์ตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ทางคุณนัทธวุฒิเนี่ยค่ะ
กับคุณสมบัติบุญงามอนงนะคะซึ่งเป็นแกนนำหลักของกลุ่มขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ย
ก็บอกเลยค่ะว่าการชุมนุมในวันพรุ่งนี้เนี่ยจะยุติค่ะจะหลีกทาง
เพื่อที่จะเปิดพื้นที่ให้กับกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้จัดการประสัยที่แยกราชประสงค์ค่ะ
ส่วนวันอื่นนะคะวันที่สี่เป็นต้นไปต้องจับตานะคะ
เพราะคุณนัทธวุฒิบอกว่าแยกอโศกตรงนี้เนี่ยจะไม่เงียบเหงา

จากนั้นก็จะมานัดชุมนุมตรงนี้กันต่อไป
คือเงื่อนไขก็คือจนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกใช่ไหมครับคุณสิริวัล
ใช่ค่ะเงื่อนไขของทางภาคีเครือข่ายของคุณนัทธวุฒินะคะ
ก็ยืนยันเลยว่าจะชุมนุมขับไล่จนกว่าพลเอกประยุทธ์จะลาออกนะคะ
และก็กระบวนการของการอภิปรายในสภาเนี่ยที่จะมีการล้มโหวตคว่ำต่างนอกสภาเนี่ย
คุณนัทธวุฒิบอกว่าไม่ยอมรับแม้แต่นิดเดียวนะคะทุกอย่าง
กระบวนการทุกอย่างที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์เนี่ยในสภาเนี่ย
ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบเท่านั้นค่ะส่วนพลังของมวลชนของประชาชนนะคะ
อย่างที่กลุ่มคุณนัทธวุฒิได้มีการชุมนุมเนี่ยก็จะเป็นอีกพลังหนึ่งให้มีการตอกย้ำว่า
ยังไงประชาชนก็ไม่เอาพลเอกประยุทธ์ในการบริหารประเทศและเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ครับอ่า

สี่กันยาเขาจะกลับมาชุมนุมตรงนี้อีกครั้งหนึ่งซึ่งวันนั้นจะมีการลงมติเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจพอดี
ก็เนื่องด้วยช่างภาพของเราก็อยู่บนสะพานลอยข้ามแยก
แล้วก็จะเห็นภาพลงมาเนี่ยโอ้โหก็คนจะค่อนข้างเต็มพื้นที่
ของเราจะรายงานมาเพิ่มเติมคาดว่าจะมีการยุติการชุมนุมประมาณสองทุ่ม